ปัญหาเรื่องของชาวนาก็เป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะ
ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราคนไทยเองจะยังอยู่ในช่วงเวลาของการโศกเศร้า
แล้วก็ช่วงเวลาแห่งการสูญเสียแต่แน่นอนว่าประเทศยังคงต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ
มีอีกหลายปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไข
ซึ่งในวันนี้นะคะตลบม่านการเมือง
ก็จะพาไปดูเรื่องราวที่รัฐบาลเองจำเป็นต้องเร่งแก้ไข
เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
คลื่นมหาชนก็ยังคงหลั่งไหลเข้าไปสักการะพระบรมศพในพระบรมมหาราชวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะอา

ก็เป็นที่ชัดเจน แล้วก็ยังจะต่อเนื่องกันต่อไปอีกยังไม่มีกำหนด

ผมมองผ่านสนามหลวงพระบรมมหาราชวัง ไปถึงนิวยอร์กฮะ องค์การสหประชาชาติ ประชุมไป เมื่อวานนี้ วันศุกร์ สิบโมงของเวลาที่นั่น แล้วก็สามทุ่ม ของบ้านเรา เป็นการ อืม ค่ะ ค่ะ
ประชุมสมัชชาพิเศษ เพื่อสดุดี
ก็ถือว่าเป็นประชาคมโลกนะครับ
ให้การยอมรับแล้วก็ให้พระเกียรติอย่างสูง
เป็นที่ ภาคภูมิใจ

ผมก็ขอมาให้ข้อสังเกตว่า ทั่วโลกจับตามองดูอยู่นะฮะ
แต่นี้ที่สนามหลวงและพระบรมมหาราชวังของเราเนี่ยเป็นที่ชุมนุม ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย
ซึ่ง รำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน เป็นส่วนใหญ่
แต่ผมอยากตั้งข้อสังเกตผลข้างเคียง จากการที่มีคนไปรวมตัวกันมากๆเป็นคลื่นมหาชน
เอาละสิบห้าวันผ่านไปเนี่ยมันตกผลึก ทางทางด้านของภาคราชการ
ที่เตรียมรับสถานการณ์แล้วก็รองรับให้สอดคล้อง
กับความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทยเรา
แต่ในจำนวนคนที่มากมายนั้นเนี่ย
ผมก็อยากจะขอร้องเป็นข้อสังเกตไว้ว่า
อะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่เหมาะสม กับการถวาย ความจงรักภักดี
ไปทำให้บรรยากาศมันค่อนข้างจะไม่ค่อยใช่
ก็ต้องกราบขอร้องไว้หน้าที่นี้

แต่ส่วนใหญ่ด้วยใจสูงสุดอยู่แล้ว

ทางด้านของความสะอาด

มีความกังวลกันอยู่

เอาละหวังว่า จะผ่านไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะ โรคแทรก
ที่อาจจะเป็นผลข้างเคียงในเรื่องของ นักฉวยโอกาส
ผู้ไม่หวังดีนะครับ อาจจะก่อกวนก่อการอะไรขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่าฝ่ายตั้งรับนี่พร้อมก็จริงแต่ย่อมมีจุดอ่อน
ฝ่ายที่จ้องอยู่เนี่ย เมื่อเวลามันผ่านไปกัน
นาดนี้ก็อาจจะหาช่องเจอบ้างก็ได้
ประชาชนครับต้องช่วยกันครับ
งานสำคัญงานพ่อหลวงของเราขนาดนี้เนี่ย

ภาคส่วนต่างก็ยังมีหน้าที่
ที่จะต้องดำเนินชีวิตกันต่อไป
หยุดไม่ได้นะฮะโดยธรรมชาติ

ได้รับการยืนยันจากรองนายกวิษณุเครืองาม ค่ะ
ซึ่งก็ให้ คณะกรรมการร่าง ของอาจารย์มีชัยเนี่ย แก้ไขส่งคืนรัฐบาล
แล้วก็เข้ากระบวนการของการ ทูลเกล้า

กับความเป็นจริงที่เปลี่ยนรัชการใหม่ต่อไป
แต่จะไม่กระทบกับรถแมพ
ในเรื่องนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าการพิจารณา

ได้ทำคู่ขนานกันไป ถ้าคนติดตามเนี่ยก็จะชัดเจน ใช่ค่ะ
ผมมองถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ในขณะนี้
ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนยังรวมจิตใจ
สำหรับแสดงความอาลัยลำลึกถึง
พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
แต่ทุกสิ่งก็ต้องดำเนินไป
เวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านก็จะต้องดำเนินไป

การเมืองที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับ
มีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งยังไม่มีข้อลงเอยเป็นที่ยุติ
คือเรื่องรัฐธรรมนูล นะครับ
ที่มีการพยายามที่จะดำเนินการ
ผมอยากจะให้มองย้อนไปถึงว่า
ว่าจะต้องเลือกตั้งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย มันเป็นความสำคัญสุดยอดจริงหรือ
ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พยายามจะทำทั้งของศาลรัฐธรรมนูญของคณะกรรมการ
ร่างรัฐมนูลของรัฐบาล มันติดขัดอยู่ที่เงื่อนเวลา
ติดขัดที่จะเขียนอย่างไร ถึงขนาดที่อาจารย์มีชัยบอกว่า
เขียนแล้ว ส่งไปแล้วต้องมีจุดจุดจุดเพื่อมาเติมภายหลัง นะครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำกันมานะครับ
จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องพร้อมสมบูรณ์นะครับ
การลงพระประมาภิไธยก็ต้องสมบูรณ์ การระบุว่ารัฐธรรมนูญนี้ประกาศใช้
ในปีที่เท่าไหร่ของรัชกาลไหนก็ต้องสมบูรณ์ นะครับค่ะอืม
ถ้าเป็นรัฐมนูลที่ออกมากระพร่องกระแพร่ง

มันอาจจะเกิดปัญหาในการที่จะใครจะยกแย้งอะไรขึ้นมาได้
ผมมีความเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่า
ถ้าเมื่อปัญหาที่ไม่หาไม่สามารถหาข้อยุติได้ลงตัวแล้วเนี่ย
จำเป็นจริงหรือที่ต้องเลือกตั้งภายในปลายปี
ถ้าจะเลื่อนไปอีกสักหน่อยหนึ่ง

ถามว่ามันจะเกิดความเสียหายตรงไหน
นึกความเสียหายหรืออะไรไม่ออกหรอก
ถ้าหากว่าเรามีเวลาอีกเล็กน้อยนะครับ
ตอนนี้มันเงื่อนไขถูกบังคับโดยรัฐมนุนชั่วคราว
ที่กำหนดครั้งสุดท้ายที่แก้เมื่อเดือนมีนาคม
เพียงแต่รัฐบาลแก้รัฐมนุนชั่วคราวอีกครั้งหนึ่ง
ขยายเวลาอีกนิดหนึ่งจาก เก้าสิบ วันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันจากอะไร
คำนวณเวลาจนกว่าจะมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน
มีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่
มีพระปรมาภิไธยที่สมบูรณ์ ไม่มีอะไรติดขัด
แล้วก็เขียนรัฐมนุนที่สมบูรณ์แบบ

ทุกอย่างจะถูกต้องดีงามด้วยการปลดชนวนแค่นี้เองครับ
พี่โมดล่ะคะ คิดประเด็นนี้ยังไงคะ?
รัฐบาลเขาไม่กล้าที่จะทำอะไรเองหรือเปล่า
รัฐบาลเองคำนวณระยะเวลาดูอะไรแล้ว
เห็นอาจารย์มีชัยเองเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ

มีการแก้ไขหรืออะไรเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าถ้ารัฐบาลบอกมาเนี่ยวันเดียวเสร็จ นะฮะ อืม

สำหรับรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะออกเร็วจะออกช้า
ทุกอย่างก็สามารถดำเนินการไปได้

ผมว่าเวลานี้ประชาชนเองเนี่ย
ก็ รับได้ทั้งนั้นนะครับ
สำหรับว่ารัฐบาลนี้จะเป็นยังไงจะยืดไปยังไง
เพราะก็ยังอยู่ในช่วงระยะเวลานะฮะของการเปลี่ยนผ่านอยู่นะครับค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่เขาเรียกว่า
มันเริ่มแล้วนะเริ่มของประชาชนทั้งประเทศเนี่ย
จะได้เข้ามานะครับเข้ามา ถวายสักการะมาลงนามถวายพระพรอะไรต่างๆเนี่ย
ซึ่งถึงวันนี้เนี่ยครับมีคนร่วมลงนามกันเนี่ย
เกือบสี่ล้านคนแล้ว ก็คงจะทยอยทยอยกันเข้ามาอีกนะครับ
ก็เป็นสิ่ง ที่เรียกว่า
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติเนี่ยนะครับในเรื่องนี้
เรื่องการเมืองนี่ผมก็ไม่ดูไม่ค่อยน่าห่วงมากเท่าไหร่นะ
เรื่องกฎหมายต่างกฎหมายลูก ที่จะรองรับ
แย้มยังไม่อยากพูดไม่อยาก ออกมา ตุ้มตามตุ้มตามออกมาเนี่ยนะแต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยดำเนินการไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มาทีละหน่อยค่ะ
พอถ้าไม่มีเหตุการณ์ก็จะออกมาออกมามาเป็นที่ประชาชนก็จะได้

ว่ากฎหมายที่จะประกอบกับรัฐมนูล
เรื่องการเลือกตั้งเรื่องพรรคการเมืองเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาเนี่ยนะครับ
วันนี้เนี่ยก็ เรียกว่าใกล้จะสำเร็จลุล่วงไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับ
แต่ก็ที่น่าห่วงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของประชาชนเรื่องของการเมือง
ก็เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับที่ ตอนนี้เนี่ยก็ เริ่ม พูดกันมากขึ้น หนาหูกันมากขึ้นแก้ ไม่ตก
เรื่องผลผลิตเรื่องของประชาชนในชาติเนี่ยเรื่องข้าวเนี่ยนะครับ
ดูๆเนี่ย รู้สึกว่าจะตกต่ำต้องยอมรับก็แถลงกันออกมา

ว่าราคาปีนี้เนี่ยดูมันตกต่ำมากเป็นพิเศษนะครับ
แต่ก็แน่ละครับตอนนี้นี่มันเป็นประจำเนี่ย
ในช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มต้นฤดู

เมื่อผลผลิตออกมากเนี่ยมันก็เหมือนกัน
ทั้งโลกที่ผลิตเนี่ยนะก็ออกกันมาช่วงนี้
ราคาขายก็มีการขายกันล่วงหน้าก็
ทำให้ราคาเนี่ยก็ตกต่ำลงนะครับ

ก็เข้าใจนะก็พยายามที่ว่าให้พยานประชาชนนี้
พยายามเบรกเอาไว้อยู่เอาไว้

แก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยการทุ่มทุน
เรียกว่ารัฐบาลควักไปเกือบ สองหมื่น ล้านอะไร
นะครับเข้าไปให้กับ หมู่บ้านถึงหกหมื่นหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
ประชาชนเรียกว่าทุกหมู่บ้านจะมีเงินในโครงการประชาราษฎร์อะไรร่วมใจ อะไรเนี่ยนะครับก็ ค่ะ ประชารัฐค่ะ
เข้ามาทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในภาวะนี้สั้นๆเนี่ยนะฮะให้ขึ้นมา
เพื่อจะรองรับเศรษฐกิจที่จะตามเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็คิดว่า รัฐบาลนี้ถึงจะมีเหตุการณ์ต่างๆลายล้อมรอบด้านเนี่ยนะครับ
แต่ก็รู้ปัญหาเป้าหมายสำคัญนะของประเทศรออยู่ครับ

แต่เรื่องเศรษฐกิจนี่สิคะ
ยังจับไปทางไหนมันก็โดนไปหมด
เพราะว่ามันเป็นปัญหาคู่โลก
เรื่องกินกินดีอยู่ดีเนี่ย

เพียงแต่ว่าวันนี้รัฐบาลก็เห็นใจนะ
ที่จะต้องทำงานใหญ่

แต่ว่าใน บรรดาผู้รับผิดชอบเนี่ย

ด้วยด้วยการทำงานให้มากขึ้นนะนะ
ปัญหาอีกอันหนึ่งในวันนี้มีค่อนข้าง

ว่าว่ามันจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้

คล้ายว่าวันนี้แบบชนชั้นกลางกำลังมีปัญหา
แล้วมันก็พยายามย้ำย้ำย้ำย้ำเสมอเลย

แล้วก็ทำให้ความเชื่อมันจะขยายกว้างขึ้น

มองเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง
แต่ว่าบางส่วนเท่าที่มองส่วนใหญ่
รู้สึกว่าจะเป็นตอกลิ่มมากกว่า

รัฐบาลไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย
เนี่ยโดยเฉพาะอยากให้นายกเนี่ย
มามาดูเรื่องนี้ให้ดีสักหน่อย

ค่ะ เหนื่อยพอสมควร

ก็เคยแก้ปัญหาเรื่องข้าวก็ไม่สำเร็จ

ครับ ก็ตอนยุคอาจารย์คึกฤทธิ์นั่นน่ะ
ก็ใช้ สำนวนหรือวาทะว่า
ทุกข์ของชาวนาคือทุกข์ของแผ่นดิน

แล้วก็เร้าด้วยเพลงประจำพรรค

แล้วก็เราได้ทำแล้ว
ก็มาถึงวันนี้เนี่ยคำว่าเราได้ทำแล้วเนี่ย

จาก นโยบายเงินผันตอนหาเสียงของอาจารย์คึกฤทธิ์
มันก็มาถึงนโยบายประชานิยม ของ ทักษิณ นะครับ
อันนี้เป็นภาพสะท้อนอันหนึ่ง
ว่า การเมือง
โดยใช้วิธีการเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตยสากลของเราเนี่ย
มันก็มีอะไรซึ่งซึ่งยัง ไม่การันตีได้ว่ามันจะนำไปสู่ความสำเร็จ

ปัญหาชาวนาเนี่ยทุกข์ของชาวนาคือทุกข์ของแผ่นดินเนี่ย
ก็ยังมีทุกข์เพิ่มขึ้น
แล้วก็ลูกหลานชาวนาก็หนีจากอาชีพ
ชาวนาก็เป็นปัญหาอยู่
ก็ถ้าเผื่อจะเปรียบเทียบจะจับ จับความไปถึง
พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า ของเราเนี่ยนะฮะ
พระองค์ท่านห่วงห่วงเยอะเลย
เคยไปดำนาเคยส่งไปเกี่ยวข้าว
เคยไปคุกคลีกับชาวนาตั้งระบบสหกรณ์

โครงการพระราชดำริ โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ นะครับ
การพัฒนาพันธุ์ข้าววิจัยพันธุ์ข้าวอะไรต่ออะไร
แก้ดินเปรี้ยวดินเค็ม ร้อยแปดครับ
แต่ผมขอชี้ไปที่
รัฐบาลที่จะต้องนำพระราชปณิธาน
พระราชดำริของท่านเนี่ยไปปฏิบัติ

อาจจะด้วยการเมืองของเราเนี่ยไม่ประติดประต่อ

เลือกตั้งก็อยู่ได้ไม่ยั่งยืน
รัฐมนตรีของเราไปต่างประเทศเนี่ยเขางงนะฮะ
ไม่เปลี่ยนหน้ากันบ่อยจังกระทรวงเดียว

และส่วนแล้วทุกข์ของชาวนาก็ยังเป็นทุกข์ของแผ่นดินอยู่
แต่นักการเมืองนักการเมืองกลับมีฐานะดีขึ้น
นี่มันหมายถึงว่าเราฟันธงได้เลยว่า

มันเข้ามาครอบงำ
แล้วก็ทำให้ พระราชทาน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่รัชกาลที่เก้าเนี่ย

ไปตามที่ท่านเนี่ยวางจุดมุ่งหมายไว้ ค่ะ

เนี่ย เรามีแน่นเหนียวอยู่กับ

แต่ว่าเราไม่มีพระองค์ท่าน

มีแต่พระราชปนิษฐานของท่าน

ประชาชนต่อไปนี้ เราจะอยู่กันได้
ตามที่ท่านวางพื้นฐานแนวทางไว้หรือไม่เนี่ย

ค่ะ